พาไปดูสามัคคีคือพลังค่ะคุณถูกต้อง
พอเจอตัวเงินตัวทองคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองคนนะ
สาวจะร้องว่าอะไรเดี๋ยวมาดูกันหน่อย
ตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าร้านตัดผม
สุดท้ายเจ้าหน้าที่กูภัยก็ต้องไปจับตัวมันออกมา
แต่กว่าจะจับมาได้โอละมานน่าดูเลยทีเดียว
ร้องกันหลายอย่างเลยร้องกันละงม
เอาไปดูว่าเขาร้องอะไรกันบ้างครับ
ถ้าไม่ออกจริงแล้วก็เอาไปทั้งตู้เย็นเลยครับ
คือเข้าร้านตัดผมเหรอคะ อยากไปทำอะไรเปลี่ยนทรง สงสัย วายไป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

เมื่อสักครู่นี้ฉันอยากจะกรี๊ดเหมือนกันนะ

นี่คือตัวเงินตัวทองที่วิ่งเข้าไปในร้านเสริมสวยดีซาลอน

เขตเทศบาลตะบนพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

ใช่แล้วครับเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่าเจอกับเจ้าตัวนี้เป็นแขกที่ไม่รับเชิญ

เพราะฉะนั้นมาช่วยเอาออกไปที่
จ้ะโอ้โหแล้วจะเอาออกทางไหนดีเนี่ย

เอาออกทางหน้าคือข้างหลังข้างล่างยังไง
พูดไปพูดมาก็สงสารมันนะที่มันติดอยู่ตรงกลางอย่างนั้นอะ เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่รู้จะ ทำยังไง อ้าวก็ต้องลากออกมาทั้งตู้เย็นแบบนี้ ครับ เอออ๋อใช่คุณ มันเจ็บนะเอา จริงๆนะ โอ้ ตายแล้ว เนี่ยเสียงอุทานดิฉัน โอ้ย แหมตัวลายพร้อย
จัดร้านอยู่ยังไม่ทันจะเปิดร้านดีเลยนะ
อยู่ลูกค้าตัวแรก

เป็นตัวแรกก็บุกเข้ามาในร้านเลย

โอ้โหมาคนแรกเลยประเดิมเลยทีเดียว
สิครับอยู่ก็มาแต่เช้า
ก็เลยต้องรีบเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจับ
สุดท้ายพี่เขาก็ใช้เวลาอยู่นานนะครับ

ฉุดกระชากลากถูกันอยู่ตรงตู้เย็นนั่นน่ะ
จริงเป็นดิฉันนะเอาตู้เย็นไปเลยค่ะพี่
เอาไปเลยออกแล้วออกแล้ว
ออกจนได้ ออกแล้ว
นี่ครับแบร์มือยอมแพ้แล้ว
ตั้งนานแล้วแต่ตัวติดอยู่ตรงตู้เย็น
คือตอนแรกเขาก็มีไอเดียกันว่า
ถ้าเกิดเอาออกไม่ได้จริง
ก็เอาไปทั้งตู้เย็นไปคืนสู่ธรรมชาติ
ก็ดูหน้าสิดูแบบ เอาไหม
เอาอย่าไปแซวเขาสงสารเขาดีกว่า

สงสารตัวเองมากกว่า ก็ต้องเจออย่างนั้นนะ
เขาก็จับมันเอาไปใส่กระสอบ

ส่วนเจ้าของร้านก็สบายใจที่ตู้เย็นไม่ต้องไปสู่ธรรมชาติ

เอาแล้วอย่างนี้ร้านนี้เขาบ้านเล็กที่เท่าไหร่
นั่นไงเนี่ยถามอย่างนี้อีกแล้วเห็นไหม
ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่น้องใบตองคนเดียวที่อยากรู้
คุณผู้ชมเองก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่หัวเราะ

ก็ชอบไปแซวตัวเงินตัวทองนี่สงสารเขา

บอกกันว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงให้เป็นพิกัดที่ถูกต้อง
บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ห้าหมู่สองตำบลในเมือง ไปทำผมไปทำผม
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาที่บอกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
เดี๋ยวไปผิดร้านวันหลังถ้าตัวไหนอยากจะเข้า
จะได้ไปถูกร้าน
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงจะบอกเจ้าตัวเงินตัวทอง
เข้าไปในร้านอีกแต่หมายถึงเขาบอกคุณผู้ชมเอาไว้ว่า

ไปให้ถูกร้านเดี๋ยวเข้าผิดร้านแต่ว่าเอาร้านนี้
ร่ำรวยนะคะมีเงินมีทองนะคะ

ออกข่าวแล้วด้วยเห็นไหมเออไป
นี่โอ๊ยทำไม่ไหวแล้วคนแน่น